สำหรับอุบัติเหตุรถทัวร์ที่ตกเหวที่จังหวัดอุตรดิตถ์

สังเวย สิบแปด ศพ รถทัวร์ตกเหวลึกระหว่างทางลงเขา

ก็เป็นรถทัวร์ที่มีสมาชิกชมรมผู้เกษียณกศธ.
ที่โดยสารไปที่เสียชีวิตไปสิบแปดศพค่ะ
นายพิพัฒน์เอกพาพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์
พร้อมกับตัวแทนจากบริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขศ.
ออกมาแถลงข่าวหลังเข้าเยี่ยมให้กำลังใจผู้บาดเจ็บ
แล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
จากอุบัติเหตุที่รถทัวร์บขศเสียหลักพลิกคว่ำในบริเวณเขาพลึง
บนถนนทางหลวงหมายเลข สิบเอ็ด สายเอเชีย หลักกิโลเมตรที่ สามร้อย
เป็นช่วงขาเข้าเมืองอุตรดิษฐ์ในพื้นที่ตำบลบ้านด่านนาขามค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้
มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดตอนนี้เนี่ยรายงานคือ สิบแปด คนนะคะ
เป็นผู้ชายหกคนเป็นผู้หญิงสิบสองคน
จากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีก ยี่สิบ คนด้วย
ซึ่งตอนนี้ก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอุตรดิษฐ์สิบหกคน
โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักอีกสี่คน
ซึ่งต้องมีแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดบขสเนี่ยบอกว่า รถทัวร์คันนี้เนี่ยนะคะ เริ่มใช้งานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีการตรวจเช็คสภาพถูกต้องตาม
เวลาที่กำหนดเพื่อที่จะให้รถนั้นมีสภาพที่พร้อมใช้อยู่เสมอ
ซึ่งรถคันนี้เพิ่งจะตรวจเช็คสภาพไปเมื่อ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เอง
ยสารวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา สำหรับสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยยังต้องรอให้เจ้าหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานให้ชัดเจน
ถึงจะสามารถออกมาชี้แจงได้อีกครั้ง
การดูแลในเรื่องของความสะดวกในการบรรวมส่งศพกรรม
การบำเพ็ญกุศลต่างๆโดยประสานกับญาติและก็หน่วยงาน
ทางด้านของพันตำรวจเอกดิษยเดชพัชรภูวดลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุตรดิตถ์
ก็บอกนะคะว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งความเอาผิดกับคนขับรถ

แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ คนขับรถคันเกิดเหตุนั้นรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอุตรดิตถ์แห่งนี้นะครับ เนื่องจากอาการค่อนข้างสาหัส ยังไม่สามารถ
ที่จะสอบสวนปากคำและบันทึกคำให้การใดๆได้ครับตอนนี้ต้องรอจากคณะ ทำงานของพนักงานสอบสวนได้ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุโดย พิสูจน์หลักฐาน
ต้องมาตรวจร่องรอยและ ดูรถคันเกิดเหตุตรวจสภาพรถเป็นที่แน่
ชัดว่าเกิดสาเหตุครั้งนี้เกิดจากอ่า
สาเหตุเป็นสาเหตุจากรถหรือสาเหตุจากคนขับรถอะไรกันแน่ถึงจะได้แจ้งข้อกล่าวหากับคนขับรถได้
ก็ยอมรับเลยนะคะว่าถ้าดูจากสถิติแล้วเนี่ย
เพราะว่าเป็นทางโค้งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นมันเป็นทางโค้ง
โค้งไม่พอลาดด้วยเพราะว่าเป็นทางลงเขานะคะรถที่ขับมาด้วยความ
หลังจากดำเนินการไปแล้วเมื่อช่วง หกถึงเจ็ด เดือนที่ผ่านมาค่ะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะเร่งนำรถเครนขนาดใหญ่

ก่อนจะให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบ
หาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุอีกครั้ง
โดยรถทัวร์คันนี้ได้นำสมาชิกของชมรมผู้เกษียณอายุ
บริษัทกศธโทรคมนาคมจำกัดมหาชนหรือว่า
ไปท่องเที่ยวที่จังหวัดแพร่แล้วก็น่าน
ก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุขณะที่กำลังเดินทางกลับกรุงเทพค่ะ
โดยรายชื่อของผู้เสียชีวิตเบื้องต้น
ทราบชื่อมาเก้าคนแล้วนะคะ
มีนางวิจิตรามัธุรสภาส นายเฉลิมวรทิศ
นายประหยัดคล้ายพันธ์ นางจิตราพรอติชาตินัน
นายวรดลขวัญเริงใจ นายกวินธาดากิจวรคุณ
นายประสิทธิ์อินทรจักร นายอำนวยอรัญศรี
แล้วก็นางจัญญาสิริพัทราวันค่ะ